นี่เลยด้านหลังเลยนะคะหนีตายระทึกไฟไหม้ย่านวุฒากาศซอย สิบแปด ต่อเนื่องซอย ยี่
ใช่ค่ะเสียหายหลายหลังคาเรือนนะคะ
เขาบอกว่าระดับต้องมีสี่สิบกว่าหลังคาเรือน
แล้วก็ตอนนี้ประชาชนหลายร้อยครอบครัวต้องเดือดร้อนนะคะ

บางคนหยิบมาได้แค่ที่ติดตัวคือเสื้อผ้าแล้วก็บัตรประชาชนเท่านั้นเองนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะมีคลิปเหตุการณ์ที่คนถ่ายได้หลายจุดหลายมุม
โดยเฉพาะบนทางด่วนเพราะว่ารถที่วิ่งบนทางด่วนตอนเช้า

ครับผม
เขายังไม่ตื่นกันเอ้ยแล้วคนน่ะ

ย

คนที่ขับรถผ่านทางด่วนถ่ายได้

ส่วนนี้มุมไกลถ่ายจากอาคารอื่น
ก็เห็นนี่มุมสูงฮะ

อกจากนี้นะฮะยังมีคลิปที่ชาวบ้าน
อยู่ในชุมชนถ่ายเอาไว้ได้คุณ

ดูไกลก็เห็นควันพวยพุ่งปน

ใช่เพราะว่านี่ดูสิคือจริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
แต่ช่วงประมาณตีสี่ตีห้านะที่บ้านต้นเพลิง

อยู่ที่ชุมชนซอยวุฒากาศ

ถึงชุมชนซอยวุฒากาศ ยี่สิบ นะครับ

ปลูกติดกันหลายหลังคาเรือน

ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะฮะที่เจ้าหน้าที่
ที่เข้าไปในพื้นที่สามารถ
ที่จะดับเพลิงได้เจ้าหน้าที่ทำงาน
ความยากลำบากครับอย่างที่ทราบกันอยู่ว่าเป็นชุมชน
เป็นซอยแคบต้องต่อสายน้ำสายยางเข้าไปภายในข้างในนะฮะ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเดินเท้าลากสายฉีดน้ำ

โดยในจุดเกิดเหตุส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้สองชั้น
ปลูกติดกันหลายหลังคุณผู้ชมไม้ทั้งนั้นนะฮะ

ทำให้ไฟมันลุกลามบ้านเรือนประชาชน
บ้านเรือนของชุมชนอย่างรุนแรง

เร่งระดมวางหัวดับเพลิงฉีดน้ำมากกว่าสิบหัวฉีด

ในซอยวุฒากาศสิบแปดแล้วก็ซอยวุฒากาศยี่สิบนะครับ
ใช้เวลาสี่สิบห้านาที
สามารถควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัดครับ

ต้องบอกแบบนี้สี่สิบสี่หลังคาเรือนคุณ
เสียหายถูกเพลิงเผาผลาญ
คือมันลามเร็วมากเพราะว่ามันอยู่ปลูกอยู่ติดกันนะคะ
ใช่ฮะแต่ยังโชคดีนะครับ
ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เชื่อไหมฮะเหตุการณ์ตอนตีสี่กว่า
ชาวบ้านบางคนเห็นควันออกมาจากบ้านต้นเพลิงแล้ว
รีบตะโกนบอกกันตอนแรกคิดว่ามีใครก่อไฟเฉย

แต่ไม่สามารถที่จะเอาทรัพย์สินอะไรออกมาได้เลยนะครับ
ส่วนสาเหตุรอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอีกครั้งนะฮะ
สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

จุดเกิดเหตุหรือว่าบ้านต้นเพลิงเป็นบ้านที่กำลังต่อเติมอยู่
ช่วงกลางวันช่วงเย็นจะมีช่างมาออกหลกออกเหล็ก

แต่ว่าความร้อนจากการออกเหล็กมันสะสมหรือเปล่า

ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น

พวยพุ่งออกมานะฮะรีบตะโกนบอกบ้านอื่นเลยว่าเกิดเพลิงไหม้นะครับ
แล้วก็ ออกมาดูมันก็ไม่มีใครใครจุดอะไรข้างนอกเนี่ย
แล้ว ตีสี่ตีสี่ตีสี่กว่าครับผม แล้วก็ แง้มไปดูที่ประตู
มันเกิด เห็นแสงอะเห็นแสงไฟคราวนี้ก็ อะตะโกนเรียกแล้วครับผมหลังจากนั้นก็
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะพี่คนนี้แหละที่ช่วยชีวิตของคนอื่นไว้ได้เยอะเหมือนกันนะฮะ
พอตะโกนบอกไปนะฮะแล้วก็คุณป้าท่านหนึ่งนะ
ก็ได้ยินเสียงตะโกนของพี่คนนี้แหละครับแล้วก็วิ่งออกมาจากบ้านฮะ
สิ่งที่หยิบมาได้คือบัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่

เห็นเพลิงมาจากบ้านนั้น อันนั้นมัน
ตกใจมันต้องออกมา ตกใจแล้วว่ามันกลิ่นกลิ่นไหม้มันควันอะ หายใจก็ไม่ออกก็วิ่งออกมาวิ่งออกมาก็เรียกคนนู้นคนนี้ ค่ะ มันลาม

ข้างบนมันลุกแบบเหมือนทะเลเพลิงดูแต่ในหนังฝรั่งอะ
ไอ้เนี่ยกว่าอีกเพราะเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ล่วงล่วงล่วงล่วง เออ
ไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะไปนอนที่ไหน
นี่ฮะหนีออกมาได้แต่ตัวนะครับคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้ในช่วงเช้าทางด้านผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร
ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ลงพื้นที่ในการสำรวจความเสียหาย
แล้วก็สั่งการให้สำนักงานเขตธนบุรี
เขตธนบุรีกรุงเทพมนครนะครับ
ทีนี้ทางผู้ว่าก็สั่งการเลยนะฮะให้ทั้งสำนักงานเขต
ปพกรุงเทพสถานีตำรวจนครบาลตลาดภู
แล้วก็ทางมูลที่ที่เกี่ยวข้องอย่างปเต็กตึงที่อยู่ในพื้นที่
ตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจนครบาลตลาดพลูแห่งใหม่
โดยเฉพาะเรื่องการจัดหาที่พักอาศัย

คุณคิดดู สี่สิบสี่ หลังกี่ร้อยชีวิต
ไม่มีที่อยู่อาศัยก็ต้องเร่งจัดหาที่อยู่อาศัยชั่วคราวให้ก่อนนะครับ
ก็มีการตั้งเต็นต์มีการตั้งโต๊ะในการทำกับโค้งกับข้าว
ให้ชาวบ้านที่อยู่แล้วก็ต้องสำรวจความเสียหาย
รวมถึงมีคนศูนย์หายมีอะไรหรือเปล่า
อันนี้สำคัญมากนะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันต่อ
เพราะว่าเหตุเพิ่งจะเกิดขึ้นตอนเช้ามืดนะ
แล้วก็มาถึงตอนนี้ชาวบ้านก็ไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ